มาช่วยกันดูในเครื่องซักผ้าของสาวคนนี้เธอหน่อย

เขาบอกว่าในเครื่องซักผ้าบ้านเธอนี่มีอะไรแปลกอยู่

ทุกคน มันมีปลาอยู่ใน นี่ของเรา
เกง อ๋อกางเกง

โอ๊ยตายแล้ว
คุณดูคุณดูมองไปอุ๊ยเห็นกลม

นึกว่าจับหัวปลาที่ไหนได้

ปลาช่อนนี่มันซ่อนอยู่ในตู้ซักผ้า
โอ้ยงานนี้ไม่ใช่ปลาสิคุณคะมันเป็นผ้า
แล้วปลามันจะเข้ามาได้ยังไง
แหมคุณพี่เขาคงงวงเงียล่ะค่ะ
คราวหน้านะถ้าหากว่าไม่แน่ใจเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้เปิดเครื่องซักผ้าเลย

ให้มันรู้กันไปเลยนะว่ามันไม่ใช่ปลานะคุณผู้ชม
ก็เอามาฝากกันขำบางคนอาจจะแบบว่าเพิ่งตื่นงวงเงียไง
ตายังไม่สว่างเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ไม่ใช่ปลานะเออ กางเกง มันคือ